ครับคุณดอมฮะคุณน้ำแข็งครับ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
คนต่างจังหวัดกับคนในกรุงเทพเดือดร้อนเพราะน้ำท่วมพอกัน
คนต่างจังหวัดเดือดร้อนเพราะว่าน้ำท่วมบ้าน กับน้ำท่วมไร่ท่วมนา
คนในกอทมปริมณฑล เดือดร้อนเพราะน้ำท่วมถนนกับน้ำท่วมบ้าน
น้ำท่วมในอดีตกับน้ำท่วมในปัจจุบันเนี่ย มันต่างกันในหลายมิติ
เอาเรื่องระบบพยากรอากาศก่อน สมัยก่อนเนี่ย ระบบพยากรอากาศ
ไม่แม่นยำเหมือนเดี๋ยวนี้ เครื่องไม้เครื่องมือสู้เดี๋ยวนี้ไม่ได้
เดี๋ยวนี้แม่นยำขึ้นมาเยอะ สองระบบเผยแพร่ข้อมูล
แต่ก่อนเนี่ยช่องทางการรับรู้ เราจะตามได้จากสื่อหลัก
และอ่านหนังสือพิมพ์ ฟังวิทยุดูโทรทัศน์
โทรทัศน์ก็เผยแพร่ข้อมูลเฉพาะช่วงเวลาหลังข่าวช่วงเดียว
แต่เดี๋ยวนี้เนี่ยเขามีเว็บไซต์มีช่องทางที่จะกดเข้าไปดู
ในมือถือนี่แหละ กดเข้าไปจะรู้เลยว่าข้อมูลปัจจุบันเป็นยังไง
อีกชั่วโมงข้างหน้าจะมีฝนตกที่ไหน
ทีนี้มันอย่างนี้ครับ แม้จะมีข้อมูลที่เรียกกันว่าเรียมไทม์
เรียนไทม์ที่เป็นปัจจุบัน แต่ที่ยังขาดแคลนและเป็นช่องว่างอยู่
ที่คุณดอมบอกเมื่อสักครู่ ก็คือว่าไอ้ข้อมูลน้ำท่วมถนนที่เป็นปัจจุบัน
ทำยังไงถึงจะสื่อสารให้ออกมาให้คนขับรถรู้ทันที
เพื่อเขาจะได้ตัดสินใจในการเดินทาง ผมนึกถึงว่าเออ
ถ้าเรามีวิทยุสักสถานีหนึ่งสักคลื่นหนึ่งจะเป็นบริหารโดยกอทมหรือหน่วยงาน
แต่มันจะต่างกันตรงที่ว่าไอ้คลื่นวิทยุแห่งเนี้ย
ก็รายงานหมุนเวียนเป็นระยะระยะตลอดเวลา
ในช่วงที่ฝนตกหนัก

เพื่อให้คนขับรถที่ใช้รถใช้ถนนเส้นนั้นอยู่เนี่ย

ฟังแล้วเขาจะได้รู้ว่าเขาควรจะทำยังไง
เช่นเขามาถึงจุดจุดหนึ่งที่น้ำท่วม

หรือถอยหลังยูเทิร์นกลับ

เพื่อที่จะขับรถให้มันเลยไป

น้ำมันท่วมมากแค่ไหนถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าเรามันท่วมมากกว่านี้อีก
เราก็จะได้ตัดสินใจ ยูเทิร์นกลับ
อันนี้เนี่ย ข้อมูลแบบนี้เป็นข้อมูลที่จำเป็นมาก
ทุกวันนี้เวลาเรา ขับรถไปถึงจุดที่น้ำท่วม
เราไม่รู้นี่ครับว่าไอ้ข้างหน้าเนี่ยมันจะลึกกว่านี้ไหม
หรือข้างหน้ามันจะตื้นกว่านี้ไหมถ้าเรารู้ว่าข้างหน้าไม่ลึกมาก
มันตื้น เราก็ยอมเสี่ยงฝ่าน้ำตรงนี้ไปก่อน
แต่ถ้ารู้ว่าข้างหน้าโอ้โหมันลึกนะ
เราก็ตัดสินใจอีกแบบอย่างที่ว่า ข้อมูลที่เป็นปัจจุบันทันด่วนของถนนที่น้ำท่วมหนักๆแบบนี้
ถ้ามีการเผยแพร่แบบเรียนไทม์ เป็นปัจจุบันทันด่วนหมุนเวียนกันไป
มันจะผ่านเว็บไซต์ในมือถือหรือผ่านคลื่นวิทยุ
ที่รถทุกคันเขาต้องเปิดฟังอันนี้จะได้ประโยชน์
ผมจึงเสนอว่า หน่วยงานไหนล่ะกศธชกทม
หรือใครฝ่ายไหนที่ควรจะหยิบเรื่องนี้มาทำกัน วิธีทำนะไม่ยากหรอกครับ
เริ่มต้นจะมีหน่วยสำรวจน้ำท่วมของถนนทุกสาย
ในกรุงเทพที่ช่วงฝนตกหนักแล้วจะรายงานเข้ามาที่ศูนย์กลางว่า
ถนนตรงนี้ถนนลาดพร้าวตรงนี้ท่วมเท่านั้นตรงนี้ท่วมเท่านั้น
เซนติเมตร แล้วก็ส่งข้อมูลเข้าศูนย์
ก็จะกระจายข้อมูลผ่านสื่อในช่องทางที่เตรียมไว้
ถ้าเราทำได้อย่างนี้เนี่ย คนที่เขาขับรถ
เขาจะได้มีข้อมูลเป็นคู่มือการเดินทางชัดเจนมากขึ้น
จากการฟังวิทยุในรถ นี่เป็นข้อเสนอที่ผมคิดว่า

โดยเฉพาะในช่วงช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย

ผมฟังที่คุณดรธรธรรมรงนาวาสวัสดิ์บอก
บอกโดยภาพรวมเดือนนี้เราจะเจอฝนไปทั้งเดือน
แต่ว่าช่วงไหนจะหนักช่วงไหนจะเบายังไงเนี่ย
ต้องคอยฟังจากกรมอุตุนิยมวิทยาเป็นช่วงไป
ฉะนั้นสิ่งที่จะบอกก็คือว่า มาถึงวันนี้เนี่ย
คนไทยต้องปรับตัวอยู่กับเรื่องน้ำท่วม หนีไม่พ้นแล้วล่ะครับ
แล้วถ้าเราดูข่าวแนวโน้มของโลกเนี่ย
ที่จะต้องเผชิญกับปัญหาน้ำท่วมเนี่ย

ประเทศเนี่ยเขาเจอหนักกว่าเรานะครับ
กับภาวะความเปลี่ยนแปลงของลมฟ้าอากาศ
เปิดดูข่าวต่างประเทศโอ้โห

คนต่างจังหวัดก็ต้องปรับตัวครับ
ปรับตัวเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย
คนกรุงเทพก็ต้องปรับตัวกับการใช้ชีวิตในยามน้ำท่วม

โทษกันไปโทษกันมาด่ากันไปด่ากันมาเนี่ย ไม่มีประโยชน์
สมัยก่อนเนี่ยผมทำหนังสือพิมพ์ใหม่

หนังสือพิมพ์ก็ด่าผู้ว่ากอทมทีหนึ่ง
คนก็ด่าผู้ว่ากอทม.

พอคนก็ได้รู้ว่าอ๋อปัจจัยสาเหตุน้ำท่วม
มันมาจากอะไรมันมายังไง

เพราะรู้สึกว่า ด่าผู้ว่าอย่างเดียวมันก็ไม่ยุติธรรม
เพราะเรารู้ว่าสาเหตุต้นต่อของปัญหาเนี่ย
มันโทษผู้ว่ากอทมไม่ได้

อย่างที่ถนนแจ้งวัฒนาเนี่ย
ดูข่าวเมื่อสักครู่เนี่ย
โอ้โหเขาลอกท่อเขาไปพบว่า
มันมีลากไม้ต้นไม้ไปอัดอยู่ในท่อ

คือสมัยนี้นะพอน้ำท่วมคนก็มองไปในอนาคต
ว่ากอทมจะวางแผนแก้ปัญหายังไง
ถ้าจะแก้ปัญหาถาวรจะต้องทำยังไง
จะต้องใช้งบประมาณมากขนาดไหน
แล้วจะเอางบประมาณที่ไหนมาทำ
แล้วถ้าใครได้ฟังคำพยากรของโลกเนี่ย
เขาบอกอีกสิบปียี่สิบปีสามสิบปีข้างหน้า
น้ำทะเลจะหนุนสูงขึ้น
น้ำแข็งจะไหลลงมาแล้วก็ทำให้น้ำทะเลสูงขึ้น

แล้วเขาก็พยากรว่าเมืองหลวงหลายเมือง

กรุงเทพเราก็ไม่เหลือเขาว่าอย่างนั้นนะ
ชนิดที่ว่าเมืองทั้งเมืองเนี่ยมันจะหายไปเป็นเสี้ยวเป็นครึ่ง

ฟังดูข่าวแล้วก็ไม่คิดอะไรมากหรอก
คิดว่าเออโชคดีที่ตายก่อนอยู่ไม่ถึง
แต่ว่าคนรุ่นใหม่คงต้องคิดถึงอนาคต
คิดถึงทางหนีทีไร่ว่าเราจะทำยังไง
สุดท้ายของความคิดก็ลงเอยที่ว่า
ถึงตอนนั้นเนี่ยเดี๋ยวค่อยว่ากัน

ในขณะที่รัฐบาลหลายประเทศเนี่ย
เขาเริ่มวางแผนย้ายเมืองกันแล้ว

เขาเตรียมทั้งงบประมาณเตรียมทั้งแผนงานต่อเนื่อง

ก็จะมีคนตั้งประเด็นและหยิบยกขึ้นมาเป็นช่วง
เป็นระยะระยะ ตั้งประเด็นแล้วหยิบยกขึ้นมาเสวนาอภิปรายกัน
แต่ลงเอยตรงที่ว่า ไม่มีแผนอะไรที่เป็นจริงเป็นจังเกิดขึ้น
ฉะนั้นก็เรื่องนี้ก็เอามาขีดเส้นใต้ว่า
สำหรับคนกรุงเทพและปริมณฑล เอาปัญหาเฉพาะหน้า
แก้ปัญหาการเดินทางในช่วงหน้าฝนให้ได้ก่อน เรื่องอื่นค่อยค่อยว่ากัน
แล้วมาลองคิดดูนะครับ ราคาน้ำมันมันแพงมหาโหดแบบนี้เนี่ย
รถติดทีหนึ่งสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงจอดนิ่งอยู่บนถนนเนี่ย
มันจะเป็นยังไงก็ยอมรับว่าอยู่กันลำบากขึ้นแหละครับ
นี่คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณน้ำแข็งครับคุณดอมครับ